กรกตก็ยอมที่จะแก้ไขเนื้อเพลงประชามตินะครับ
หลังจากถูกวิจารณ์ว่าเนื้อหาบางท่อนคล้ายกับดูถูกประชาชนในภาคเหนือ

ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีประกาศชัดนะครับวันนี้ว่า
ห้ามนปชตั้งศูนย์ปราบโกงประชามติ
เพราะว่ามีหน่วยงานรัฐดำเนินการตรวจสอบในเรื่องนี้อยู่แล้ว
ขณะเดียวกันก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้องค์กรระหว่างประเทศเข้ามาร่วมสังเกตการณ์ภายในศูนย์
ทั้งที่เป็นเรื่องภายในของไทยเองครับ
นะครับไม่เอานะครับผมไม่ ถ้าเขายังยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อคดี เอาผมก็เดี๋ยวดูว่าผิดคดีอะไร

ไม่มีจะไปตั้งอะไรเดี๋ยวคุณก็ตั้งมึงสิใคร
ตั้งได้ทั้งนั้นอะใช่ป่ะ ไม่ไม่ยุ่งตายหาเลยประเทศไทยอะ ตั้งกันอุตลุดไปหมดน่ะ
เช่นเดียวกับนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
บอกว่าแม้ดูตามกฎหมายประชามติไม่ได้ห้ามตั้งศูนย์ปราบโกง
แต่ว่าในด้านความมั่นคงรู้ว่ามีเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างไร
ที่สำคัญอาจจะเข้าข่ายขัดคำสั่งคอสชที่ห้ามชุมนุมเกิน ห้า คน
เพราะคำสั่งดังกล่าวไม่ได้ห้ามเฉพาะการชุมนุมของพักการเมือง
หากนปชตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาอาจส่งผลให้ฝ่ายอื่น
ตั้งศูนย์ขึ้นมาตรวจสอบศูนย์ปราบโกงของนปชอีก
ส่วนข้อวิจารณ์ว่าใช้สถานที่ค่ายทหารในการชี้แจงร่างรัฐมนูล
อาจจะทำให้ผู้เข้าร่วมรับฟังรู้สึกอึดอัด
นายวิศนุมองว่าการชี้แจงวันเสาร์ที่ผ่านมา

เห็นได้จากแต่ละคำถามก็แรงกันทั้งนั้นนะครับ
ไม่น่าจะมาเกี่ยงกันในเรื่องของสถานที่
โดยหลังจากที่คณะกรรมธิการร่างรัฐมนูลและกรกต.

เพื่อชี้แจงเนื้อหาของร่างรัฐมนูล
ในส่วนภูมิภาคเป็นครั้งแรกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ค่ายวัชิราวุฒิจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว

และเสาร์ถัดไปคือ ยี่สิบห้า มิถุนายนก็จะไป
ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชศรีมา
ส่วนเพลง เจ็ด สิงหาประชามติของกกตที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์
ว่ามีประชาชนในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ล่าสุดนะครับทางกรกตยอมที่จะแก้ไขเนื้อหาของเพลงใหม่
เพื่อให้ประชาชนสบายใจพร้อมยืนยันว่า
ไม่ได้มีเจตนาดูหมินตามที่ถูกกล่าวหา